อาจจะมีเศษขยะมันไปอุดตันแต่กลายเป็นว่า
น้ำเนี่ยเอ่อล้นมาจากทะเลแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะน้ำเข้าท่วมบนถนนสะพานใหม่
เลียบชายทะเลในเขตเทศบาลเมืองชนบุรีนะคะ
รวมถึงบริเวณหน้าอำเภอเมืองชนบุรีด้วย
ถนนหน้าสารารวมใจชนแล้วก็ถนนโดยรอบทั้งหมดเลย
แล้วตรงนี้จะบอกว่าเป็นย่านชุมชนย่านการค้าย่านเศรษฐกิจนะคะ
เห็นไหมระดับน้ำเนี่ยก็มีตั้งแต่สักประมาณสามสิบเซนติเม
ก็คือหนึ่งไม้บรรทัดเรื่อยไปจนถึงห้าสิบเซนติเมตรครึ่งเมตรอะค่ะ
แน่นอนนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณสุภวรรณอายุห้าสิบห้าปี

เหตุการณ์น้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้จะมีขึ้นทุกปีนะคะ
แต่มีแค่ไม่กี่วันปีละครั้งสองครั้งก็จะหายไปจนเป็นเรื่องปกติ
ส่วนมากน้ำทะเลจะหนุนในช่วงเช้านานสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
แล้วก็จะลดลงเป็นปกติแล้ว
แต่นี่กลายเป็นว่าเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ ครับ

ว่าจะเป็นที่สมุทรปราการที่บางปูแล้วก็หลายพื้นที่คุณ

พอน้ำทะเลหนุนแบบนี้แล้วยังมีฝนตกลงมาอยู่บ้างนะฮะ
กลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้อ่วมกันหมดเลย
แล้วพวกท่ออย่างที่บอกไปมันก็จะมีขยะเนี่ยไป อุดตันด้วย นะฮะ ไปอุดตัน ค่ะ